ชาวเน็ตบอกว่าเอ๊ะทำไมดูคลิปนี้แล้ว

ปุ้ยดูแล้วรู้สึกเหมือนน้ำตาจะไหลออกมาค่ะ
เป็นภาพแห่งความดีใจประทับใจนะครับคุณผู้ชม
คือผู้ชายคนหนึ่งเขาอยากมีลูก
แล้วเขารอลูกให้มาเกิดกับเขาเป็นปีแล้วนะคะ
สุดท้ายภรรยาเซอร์ไพรส์ค่ะเอาที่ตรวจคัน
ซึ่งเป็นการยืนยันว่าภรรยาตั้งคันมาเซอร์ไพรส์สามีแบบนี้
ไปดูน้ำตาของผู้ชายที่ร่างกายบึกบึนกันหน่อยค่ะ

อย่างไร ไม่รู้ว่า มากจริง

ควรค่าพอ ที่
ฉันได้จากเธอ

ก ว่ารัก
คืออะไร
ร้องเป็นเด็กเลยอะ เออแกร้องแบบเห็นไหมปาดน้ำ
ตาเหมือนเด็กเลยอะได้รู้โดย
ต้องรอว่ารักคืออะไรใช่ค่ะ

ใจนะคะแล้วก็ปลื้มใจกับครอบครัวนี้

น้องจังที่น้องเนี่ยได้เกิดในครอบครัว
พร้อมเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักคุณเห็นไหมคะคือ
คือดูออกเลยว่าครอบครัวนี้เขาแบบรักกันและมีความผูกพันกัน
ตั้งแต่ภรรยาเดินเอาที่ตรวจคันมาให้ดูแล้ว
แล้วคุณผู้ชายเนี่ยว่าที่คุณพ่อเนี่ยก็ดูแบบคือดูแบบจิตใจเขาแบบเป็นคนที่น่ารัก
เห็นไหมปาดน้ำตาแบบนี้
เดินไปหาคุณแม่แล้วชูกำปั้นสำเร็จแล้วนะคะ
ทีนี้ชาวเน็ตที่หัวอกเดียวกัน
บางคนเขารอลูกมาเกิดกับเขาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ
ชาวเน็ตที่หัวอกเดียวกันบอกว่าไงรู้ป่ะ
ดีใจมากเลยเข้าใจความรู้สึกเข้าใจจริง
เข้าใจหัวอกคนรอวันนี้การรอสิ้นสุดแล้วนะคะ
ซึ่งคุณภรรยาเนี่ยโพสต์ไว้แล้วมาอ่านคอมเมนต์นะคะ

แล้วก็ไปแสดงความยินดีเห็นไหมคะน้ำตาไหลเลย

แล้วผมก็รับทราบรับรู้
ว่าทุกคนร่วมแสดงความยินดีจริงนะคะ
อ่าเนี่ยมันดีตรงนี้ตรงไหนรู้ไหมคะ
คือครอบครัวเขาพร้อมแล้วเด็กก็มาเกิดกับครอบครัวนี้
แสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะคะ ใช่ครับ